อันนี้ครบเจ็ดวันครบหนึ่งสัปดาห์
หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉิน
แต่อัตราตัวเลขช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังร้อยกว่าร้อยกว่าทุกวันเลยนะ
และแต่ละจังหวัดเขาก็มีคำสั่งต่าง

ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูในต่างจังหวัดกันก่อน
พิศนุโลกนะฮะพ่อเมืองขอความร่วมมือไว้แบบนี้
ช่วงกลางค่ำกลางคืนตีขออภัย
ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวพิศนุโลก
ให้พร้อมใจกันอยู่ที่บ้านอย่าออกจากบ้านในช่วงค่ำคืน
ทุ่มถึงตีห้าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายน
ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนสองวันก่อนแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นการรวมพลังหยุดยั้งโรคโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลก
เพราะว่าบางคนเรียกเลยคำสั่งแบบนี้คือ
แต่ว่าจริงถ้าไปดูคำสั่งหรือว่าประกาศของผู้ว่าแต่ละจังหวัด
เขาจะใช้คำว่าขอความร่วมมือ
แต่ว่าถ้าตีโจทย์กันง่ายบางคนบอก
เราก็อยู่บ้านในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ

ก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจ
ตามถนนเส้นทางหลักในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
ไปดูบรรยากาศคืนแรกของการขอความร่วมมือ

โอ้โหไม่มีรถขับอยู่บนท้องถนนเลย

โดรนนี่คือเหมือนเป็นแบบเมืองร้างเหมือนกันนะ
มีบ้างนะรถจักรยานยนต์บางคันนะฮะ

ว่ามีความจำเป็นอะไรในการที่ออกจากบ้านในช่วงนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของชาวเมืองสองแควร์เป็นอย่างดีนะครับ
สำหรับมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดพิศนุโลก
ที่ประกาศเพิ่มเติมอย่างเข้มข้นนั้นนะครับ
ประชาชนที่มีภูมิลำเนาในจังหวัด
สามารถเดินทางภายในจังหวัดได้ตามปกติ

สามารถเดินทางผ่านจังหวัดพิศนุโลก
แต่ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการการคัดกรอง
ของคณะกรรมการโรคติดต่ออย่างเคร่งคัด
ถ้าเจอด่านตรวจคุณก็ต้องให้ความร่วมมือ
และที่สำคัญคุณต้องแสดงตนแสดงเอกสาร
หรือแสดงเหตุผลจำเป็นในการที่จะเดินทางผ่านพิศนุโลก

หรือว่าจะเดินทางออกจากพิศนุโลกหรือเข้าพิศนุโลก

คุณดูสิเงียบเหงาเลยนะฮะ

พาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรสาครเมื่อวานนี้หน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ประกาศใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
กับใครที่ไม่ให้ความร่วมมือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
เพราะว่าเขามีการออกประกาศบังคับใช้อย่างจริงจัง
คือทุกคนจะต้องใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน
ไม่ว่าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์มาจะขับรถมาคือก็ต้องใส่นะ
ใครไม่ใส่เนี่ยมีโทษหนักปรับถึงสองหมื่นบาท
เริ่มต้นไปจนถึงคือเริ่มแล้ว
ไปจนถึง สามสิบ เมษายนค่ะคุณผู้ชม
ที่สมุทรสาครถือว่าเป็นจังหวัดแรกของไทยเลยนะ
ที่เขาใช้มาตรการสวมหน้ากากอนามัย๑๐๐
ก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ

ปิดสถานีบริการน้ำมันตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีห้า
แล้วก็งดจัดกิจกรรมพวกงานประเพณีงานพิธีกรรมต่าง
ยกเว้นงานศพแล้วก็งานบวชเนี่ยยังจัดได้นะคะ

แล้วในจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยตอนนี้มีจำนวนผู้ป่วยโควิดนี่
รายงานล่าสุดอยู่ที่ สิบสี่ รายนะคะ ครับ